ต่อกันที่เรื่องราวของผู้หญิงที่มีอาการป่วยทางจิตคนหนึ่ง

คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเธอเคยไปก่อเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ในครั้งนั้นเธอถูกตัดสินจำคุกแปดปี
แต่รับสารภาพก็ให้จำคุกเหลือกึ่งหนึ่งคือสี่ปี
รับโทษไปสี่ปีแล้วก็ส่งไปบำบัดที่โรงพยาบาล

อันนี้คุณหมอเองก็ยืนยันแล้วว่ามีอาการป่วยทางจิตจริง
คือเชื่อว่าไม่มีใครจำคดีนี้ไม่ได้

แต่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลหนึ่งสัปดาห์

มาก่อเหตุซ้ำมีเด็กอายุเพียงห้าขวบ
ซึ่งครบห้าขวบวันนี้เป็นวันเกิดของน้องคนนั้น

ถูกแทงตายเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดที่ร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ที่ร้านอาหารเนี่ยมันคือมันมีแคร่ไม้ไผ่
ซึ่งเด็กที่ถูกแทงนอนอยู่

นะฮะก็คือน้องแอมอายุห้าขวบ
ครบห้าขวบวันนี้พอดีครับ
หลังจากเกิดเหตุภาพที่เห็นก็คือถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ผู้ก่อเหตุคือนางสาวจิตรดา
ตันติวนิชยสุขอายุห้าสิบเอ็ดปี
นะวันนี้ก็ต้องเดินทางไปที่สพนครชัยศรีมากับแม่
นะฮะโดยอยู่ในอาการเหมือนลอยไม่ยอมพูดจากับใคร
มีอาการตกอกตกใจบ้างเล็กน้อยจากนั้นก็ลงมา

ตำรวจกับแม่ลากกันไปอุ้มไปที่โต๊ะ
ไปที่โซฟาแล้วก็ไปนอนฟุบแบบนี้แหละครับ
ตำรวจก็เลยต้องสอบประคำแม่ก่อน
แม่ก็บอกว่าก็ลูกสาวมีอาการทางประสาท
รักษามาตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบแล้ว
นี่ก็ห้าสิบเอ็ดแล้วก็ยังไม่หายดีนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางญาติเองก็เดินทางมาที่สพนครชัยศรี
ก็คือนางสาลีอวนมินอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นย่าของน้องแอมนะฮะบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยระหว่างที่กำลังเลี้ยงหลานอยู่สองคนในร้านอาหารเนี่ย
ก็เป็นร้านตามสั่งนะมีน้องเอิญหกขวบกับน้องแอมห้าขวบเป็นพี่น้องกัน
ตอนนั้นหลานสองคนหลับอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่
จากนั้นผู้ก่อเหตุเดินมาสั่งข้าวสั่งหกกล่องก็พูด
ทำไมวันนี้สั่งเยอะจังกินตั้งหกกล่องแปลกใจ
จิตรดาตอบบอกว่าเอ้าก็ซื้อไปกินที่บ้านตามปกติ
หลังจากนั้นก็มีการเดินไปรอในร้านนะฮะ
ตอนนั้นไม่มีคนนั่งในร้านเลยเพราะว่าร้านไม่ให้คนนั่งทานข้าว
เพราะเป็นช่วงของการระบาดของโควิดสิบเก้าอยู่
ไม่กี่วินาทีถัดมาได้ยินเสียงหลานเนี่ยร้องเรียกตะโกนไป นะฮะ
หลานก็มีการตะโกนตอบกับหลานว่าเอาไปนอนไปเดี๋ยวเดี๋ยวปู่มา
เดี๋ยวย่าขายของก่อนแบบนั้นหลังจากนั้นย่าก็ตักอาหารใส่กล่องไป
หันไปเอ๊ะทำไมเห็นหัวของหลานนั้นพาดอยู่กับขอบของแคร่ไม้ไผ่
ค่ะนะฮะแต่นางสาวจิตรดานั้นหายไปแล้ว ตอนนั้นยังไม่คิดว่าหลานถูกแทงนะ
แต่เอกใจก็เลยเดินไปจับตัวหลานให้นอนแบบเอาเอาหัวขึ้นมาที่แคร่นะฮะ
โอ้โหไปเห็นเลือดอยู่ที่ ที่ท้องอะแล้วก็เห็นมีดเปื้อนเลือดตกอยู่
ก็เลยรู้ว่าอ้าวหลานโดนแทงเข้าไปแล้ว นี่ครับ เนี่ยค่ะมีดเล่มนี้แหละ
ไปฟังเสียงของย่าของน้องแอมนะฮะ
อยากขอความยุติธรรมคืนให้น้องเขาอะค่ะน้องเขายังมีชีวิตอีกเยอะ
น้องเขากำลังสดใสล่าเริงไม่อยากให้น้องเขาเป็นแบบนี้
เขาไม่รู้ตัวว่าเขาโดนแทงเขาตายโดยที่เขาไม่รู้สึกตัว
เพราะน้องก็นอนหลับอยู่ มันเกินไป
ข่าวเมื่อก่อนมันก็ดังแต่เขาก็ใช้ชีวิตปกติ
ขับรถยนต์ไปหาหมอเองคนเดียวโดยที่ไม่ต้องมีญาติไป
นั่งรถเมย์คนเดียวเองอะไรเองได้ปกติคนเป็นโรค
ทำไมเขาให้ขับรถ เขาเคยเห็นหน้าค่า
ถ้าคนไม่มีสติจริงทำไมเขาไม่แทงคนที่บ้านล่ะ
เมื่อวานเนี่ยเขามาแทงลูกเราทำไม นอกจากเขาวางแผนในใจเขาไว้ใช่ไหม
สิ่งที่มันน่าเศร้าคือวันนี้วันเกิดของน้อง
ค่ะพ่อของน้องโพสต์ข้อความสามสิบทับสามทับห้าแปด
เป็นวันที่ลูกลืมตาดูโลกเป็นวันที่พ่อมีความสุข
แต่ ยี่สิบเก้าทับสามทับหกสาม เป็นวันที่พ่อและทุกคนใจสลาย
ได้แต่ยืนมองลูกจากไปโดยที่ไม่มีวันกลับวันนี้เป็นวันเกิดหนู
พ่อและทุกคนมาทำบุญวันเกิดให้ลูกแล้วนะไปอยู่ในพบภูมิที่ดี
ให้ไปเกิดเป็นลูกของพ่อตลอดไปนะน้องแอมรักและคิดถึงลูกเสมอ
แฮชแท็ก happy birthday วงเล็บให้กับน้องแอมด้วยแล้วก็ให้ไปอยู่บนสวรรค์
เป็นนางฟ้าตัวน้อยของพ่อนะลูกทุกคนรักลูกมากนะน้องแอม
ก็เป็นข้อความจากคุณพ่อ ค่ะก็จริงก็เป็นปัญหาที่ต้องดูกันแหละว่า
ทางสถาบันเนี่ยเห็นว่าจิตรดาอาการดีแล้วเลย

แต่อันนี้ต้องกลับไปตรวจสอบกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ผู้ป่วยด้วยเพราะว่าจริงผู้ป่วยจิตเพศ